ขณะที่ทีมชุดใหญ่ของเมืองทองครับเตรียมจะเปิดบ้านอุ่นเครื่องกับ
ตะวันศรีปานหัวหน้าผู้สอนเมืองทองก็บอกว่าเกมนี้มีความสำคัญเพราะว่า
เป็นการอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายก่อนที่ไทยลีกจะเปิดซีซั่น
ก็จะทดลองแท็กติกผู้เล่นรวมถึงการส่งมุ้ยธิรสินแดงดานะครับ
ก่อนจะไปค้าแข้งในเจลีกซึ่งจะลงเล่นให้กับเมืองทองเป็นเวลาสิบนาทีครับ
มุยเทียสินก็บอกนะครับว่าเกมนี้เป็นโอกาสดีครับที่จะได้ปรับตัวให้เข้ากับเพื่อร่วมทีมใหม่
หลังจากฝึกซ้อมกับซานเฟชเช่ได้ สองถึงสาม วันก็ติดตามเชียร์กันได้นะครับ
เกมนี้ดูธีรสินเล่นนะครับว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะลุ้นในการเบียดแย่งตัวจริงที่ซาน